สวัสดีครับอีกไม่กี่วันก็จะสงกรานแล้วนะครับ
และยังมีการประกาศอย่างต่อเนื่องจากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ
ว่าในช่วงสงกรานนี้หลายพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกับความแปรปวนสภาพอากาศ
เรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับแน่นอน
พายุฤดูร้อนสิ่งหนึ่งที่จะต้องเจอก่อนที่จะเจอพายุ

สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับฝนที่เข้ามาตกในเมืองไทยของเรานี่คือภาพรวมฝนที่ตกมาในช่วงก่อนหน้านี้
สังเกตว่าเข้ามาตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ซะส่วนใหญ่

ดังนั้นตอนนี้เองจึงทำให้สถานการณ์ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆที่เคยมาปกคลุมก็หายไปค่อนข้างเยอะครับ
สิ่งสำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทต่อไปเนี่ยฮะก็คือ
อากาศเย็นจากบริเวณประเทศจีนนะครับจะค่อยมีการแผลลงมา
ซึ่งการแผลลงมาครั้งนี้ครับก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นจะสังเกตว่าในช่วงก่อนสงการ
พุ่งไป สี่สิบเอ็ด องศาบางจุด สี่สิบสอง องศา นี่คืออุณหภูมิจริงนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อย
คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่
อากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะพอดีนะครับดังนั้นอากาศเย็นเจอกับความร้อน
ที่เข้ามาสะสมก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของความรุนแรงสภาพอากาศ
เกิดขึ้นได้รุนแรงอย่างไรในช่วงแรกนี้เนี่ยนะครับ
อากาศร้อนชื้นเป็นอากาศร้อนที่มีความชื้นความชื้นเหล่านี้เนี่ยนะครับ
เป็นความชื้นที่เกิดจากไอน้ำนะครับพอเจอแสงแดดกลายเป็นน้ำเดือดแบบนี้
แล้วก็ถูกพัดเข้ามาดังนั้นจึงทำให้ในระยะนี้รู้สึกร้อนอบอ้าวนะครับ
เพราะว่าเราเจอกับน้ำเดือดนั่นเองน้ำเดือดเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆ
ซึ่งกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ถ้าหากเรามองบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะมีฝนตกลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆในระยะนี้
จะเป็นกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวสูงขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
ลักษณะนั้นจะมีการแผ่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญครับ
กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้ถ้าหากเห็นแล้วต้องหาที่หลบนะครับ
เพราะว่ามาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงลูกเห็บด้วย
นี่คือสิ่งที่คงจะต้องเตรียมรับมือกันในช่วงสงกรานนี้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ